อกงานเนี่ยดาราสาวก็ต้องระวังนะจ๊ะว่าอะไรมีคนแอบถ่ายใต้กระโปรงถามน้องเมษากังวลเรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะคะกลัวจะโดนเหมือน
แพทริเซียคุณผู้ชมค่ะ เราไปฟังกันค่ะ
ไม่ค่อยมีแบบขนาดนั้นนะคะคือ
ไม่ได้มาตามประกบเลย ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นก็ก็ยังไม่ไม่เจอยังไม่เจออะไรขนาดนั้น เพราะว่าใช่ใช่ต้องระวังแล้วก็ใส่ใส่กางเกงขาสั้นข้างในตลอดเราไม่ได้อยู่ใกล้กันมากขนาดที่เขาจะเข้ามาถ่ายใต้กระโปรงขนาดนั้นนะคะ นะคะก็ต้องระวัง
ตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้น้องเองก็มีผลงานซิงเกิล
เดี่ยวนะเขียนเพลงเองแต่งเองแล้วก็ร้องเองด้วยแต่ว่ายอดวิวเนี่ยไม่ธรรมดา